ดูเรื่องนี้ดีกว่าเวลาเราจะนั่งนั่งนอนนอนที่ไหนยังไงเนี่ย
คุณผู้ชมอยากให้ดูสังเกตดีก่อนนะ
ว่าที่ที่เราจะไปนั่งไปนอนนั้นเขามีเจ้าของที่แล้วหรือยัง
ดูดูสายตาอมหิตคุณชนะเคยเจอสายตาอมหิตแบบนี้ไหม

หัวเราะอย่างนี้แปลว่าเจอบ่อยทองขาวแน่เลย
ใช่ อาจจะบอกแบบนี้ แมวมัน รักที่ของมันมันห่วงที่ของมันยัง ไง มันห่วง ที่
ไม่แล้วมันเป็นถ้าเกิดมันนอนอย่าไปแห่

ใช่ไหมถ้ามันอารมณ์ไม่ดีก็จะโดนแบบนี้แหละ
อันนี้ดิฉันคิดว่าแบบเพื่อนคงอยากเล่นด้วยอะ
ขอนั่งด้วยดีได้ไหมเล่าเนี่ยที่มันเหลือ
ก็ส่วนใหญ่จะซ้ำก่อน

เหรอ ไม่ใช่แมว

บอกแหละว่าถ้าเวลาที่มันนอนมันอะไรอย่างนี้แล้วเราไปแห่หรือมันหุดหงิด
มันแห่กันเองแหละสักพักเนี่ยเดี๋ยวอีกตัวส้มนี่วิ่ง
ตาม ลองเล่นกันมัน อืม ใช่เออแล้ว ก็ไอ้เจ้าส้มก็กลับมานอนตรงตะกร้าแทน เออเออก็สุดท้ายก็ไปวิ่งเล่นกันนั่นแหละปั่นป่วนกันไปค่ะ ก็ผลัด กันไป แล้วก็ผลัดกันตบ สนุกอย่างนี้วนกันไป คือถ้ามีที่บ้านมีแมวสักสองตัวสามตัวมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะ อิจฉากัน คือเห็นใช่มันจะ แหย่ กันอะ เหรอคะ
ตัวไหนนอนตรงนี้มันก็อยากจะไปนอนด้วย

เพราะหลายคนเลี้ยงสัตว์กันเยอะ
ค่ะเอ้าก็เป็นความน่ารัก
เราดูแล้วก็เพลินกันไปนะคุณผู้ชม